เดือนเก้าผ่านไปอะไรหลายอย่างก็ผ่านไปด้วย

แต่เราจะเล่าแบบนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเก้าเดือนเก้ามันมีโปรโมชั่นใช่ไหม
แต่เก้าเดือนเก้าบางทีมันก็เป็นวันดีของอะไรบางอย่าง

พญาควายที่เกิดวันที่เก้าเดือน
เก้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
นี่เลย ลูกควายตัวนี้
ลูกควายตัวน้อยเพศเมียตัวนี้ชื่อว่าทองเนื้อก้าว

นี่ครับเลี้ยงเอาไว้ในพื้นที่ทองคันนาฟาร์ม
ตำบลน้องแก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีริขัน
ซึ่งนายพิศนุกล้าขายเจ้าของฟาร์มเล่าว่า

ลักษณะมันพิเศษครบถ้วนตามตำราโบราณเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์
นั่นหมายถึงมีหน้าผากด่าง

เท้าทั้งสี่ข้างเป็นสีเผือก

แต่ว่าควายตัวน้อยตัวนี้มีความพิเศษอีกอย่างคือ

อย่ามองตาได้ไหม ถ้า เธอไม่ แคร์ เฮ้ย ขอดูหน่อย

มองตาจะเห็นว่าเป็นตาสีฟ้า
เข้าตำราพญาควายที่หายากเขาว่าอย่างนั้น
แล้วคนอีสานนะเขาเชื่อ
เชื่อเลยว่าเป็นควายที่ให้โชคให้ลาบ
ส่วนชื่อของเจ้าควายน้อยตัวนี้ที่ชื่อทองเนื้อก้าวมันมาจากการที่เกิดวันดีไง

สิ่งหนึ่งที่ดูแล้วมันน่ารักน่าเอ็นดูไงเจ้าทองเนื้อก้าว
ความที่ว่ามันเป็นควายเด็กไงแล้วทีนี้เจ้าของก็บอกว่า
เอ้าใครอยากจะมา ให้ดูฟรีเลยไม่ เสียเลยนะไม่ต้องเสียตังค่าใช้จ่ายไม่ต้องแบบว่าเก็บตั๋วเข้าชมอะไรไม่มี เฮ้ย
เพราะอะไรรู้ไหมเขาอยากให้ดูสัตว์อย่างอื่นด้วย
ว่าในฟาร์มของเขายังมีอีกหลายสายพันธุ์นะ
มีม้าแคระควายเผือกควายเขาอุ้มบาดควายตาเพชรรวมไปถึง
ควายมงคล คุณดู ควายแต่ละตัวของเขาแล้วก็วัวเขาก็มีผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ ควายเนี่ยนะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยแล้ วใครที่เลี้ยงและประสบความสำเร็จ อุ๊ย สวย มากค่ะ ใช่
ควายบางตัวแพงกว่ารถยนต์รถเก๋งอีก
อาจจะบอกแบบนี้แพงกว่ารถยนต์รถเก๋งเพราะว่าควายตัวนึงเนี่ยราคาเหมือนรถสปอร์ตนะ
ใช่โอ้โหผมบอกเลยควายแต่ละตัวมันมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปแล้วถ้าเป็นเลี้ยงออกมาได้โตใหญ่แล้วก็โอ้โหเป็นควายที่หล่อที่สุด
ว่ารูปร่างสันทัศน์สวยงาม

ถ้าเกิดคุณชนะมีตังค์คุณไปซื้อควายขี่

แต่จริงแล้วเนี่ยสัตว์เผือกอีกหลายชนิดที่เรา
ว่าจะเป็นปลาไหล่เผือกช้างเผือกหรืออะไรต่าง

ชอบหนูขาว ได้ดิ โอ้น่ารักนะ มาถึงสองตัวเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ
ฟาร์มเลี้ยงหนูของนายยงยุทธโตคีรีหรือว่าอาจารย์ปี๊บ
เป็นอาจารย์ศักยันต์ชื่อดังแห่งตำบลราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะคะ
หนูพุกเผือกสองตัวนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมีย
หนูพุกตัวเมียน้ำหนักประมาณเจ็ดขีดตัวผู้เนี่ยประมาณหนึ่งจุดสองกิโลกรัม
ขนของหนูพุกเผือกมันจะมีสีทองแซมเนาะแต่เราไม่ค่อยเคยเห็นเหมือนกันนะ
คือทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยค่ะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ก็ในช่วงโควิดระบาดตัวเขาไปซื้อพ่อพันธุ์หนูพุกมา
เขากะว่าตอนแรกไปซื้อมาจะเพาะขายจะสร้างรายได้เลี้ยง
ปกติก็คือเลี้ยงหนูพุกอยู่แล้วเป็นหนูพุกสายพันธุทั่วไปนี่แหละ
แต่ไปมาพอซื้อแบบสายพันธุเผือกมา
เฮ้ย ไม่ขายดีกว่า เก็บไว้ดีกว่า ทำไมอะ
คือเขาบอกว่าเลี้ยงไว้เนี่ยเอาไว้ประดับฟาร์ม
เพราะว่าหนูพุกเผือกหายากมากในหนึ่งพันตัวเนี่ย
จะเจอหนูพุกเผือกแบบนี้ไม่เกินสองตัว
ก็เลยกะว่าเลี้ยงเอาไว้เพื่อสิ่งนี้ค่ะ
เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อประดับบารมีด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งที่หายาก
พอผมได้มาก็นานเหมือนกัน เออมันเป็นสัตว์ที่หายาก
กว่าเขาจะได้มาก็นานเหมือนกันแล้วก็เอาจริงก็คือเลี้ยงไว้ประดับบารมีอย่างนั้นแหละ
นะคือคนไทยเขามีความเชื่อไงกับสัตว์อะไรที่เป็นสัตว์เผือก
ก็เชื่อว่าจะเสริมบารมีหรือว่าจะเสริมโชคให้เราถ้าหากว่าใครมีสัตว์ต่างเหล่านี้
เลี้ยงไว้ก็จะทำให้การทำมาค่าขายดิบดีหรือว่ามีโชคมีลาบอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าจริงเรื่องของสัตว์เผือกเราเคยนำเสนอกันไปแล้วนะ
มีสัตว์เผือกอะไรบ้างที่เคยเจอแต่เอาจริงหนูพุกเผือกเนี่ย
ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวล ไม่ค่อยได้เห็น
เรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับสัตว์เผือกนะแยกแยะกันนะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน
ถ้าสัตว์เผือกผมชอบอยู่อย่างหนึ่ง หัวปลาต้มเผือกอร่อย มากเลย อะ อะไร อร่อย
ไปดูเรื่องงูต่อนะฮะ ที่จังหวัดอ่างทองโอ้ยว่างูเหลือมตัวมันเริ่มไปเขมือบไก่ในวัด
พระเนรจีวรบึนเลยทีเดียวเชียว นี่ไปดูสิครับบรรยากาศของการจับงู
กู้ภัยต้องมา มาช่วยกันจับงูตรงจุดนี้เป็นจุดแบบเหมือนเป็นจอมปลวกเลยนะใหญ่ๆเลยนะ
ยากไหม ยากนะไหนงูอะ ยังมองไม่เห็นงูเลย
แล้วนี่ผู้หญิงคนนี้ผมให้คุณผู้ชมจับตาให้ดีเพราะเธอเป็นหญิงแกร่งหญิงกล้า
นางสาวรัฐาตะเปียนทองเธอเป็นมือหนึ่งของสมาคมกู้ภัยที่ชำนาญในการจับสัตว์เลื้อยคลาน
นี่แล้วทีนี้เธอเนี่ยนะท่าทางธรรมแมง

ผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีเจ้างูเหลือม ชูคอออกมา
แต่คุณพี่รัฐาไม่มีถอยเอามือคว้ามับเลย
โอ้โห จับคอ อันนี้เรื่องจริงนะ
งูเหลือมมันโผล่คอชูคอมาแล้วพี่รัฐามือจับบับ
โอ้โหชำนาญจริงอะ สุดยอดเลยครับแล้วก็ใช้เวลายื้อยุดฉุดกระชาก จริง
คือดึงไม่ออกอะคุณชนะ ไม่มีทางออกเพราะมันพันอยู่กับพวกเถาวัลย์อะไรอยู่ข้างในนั้น
คนข้างก็ต้องช่วยกันตัดมงตัดไม้ออก
ผ่านไปสักสิบนาทีเอาเริ่มดึงขึ้นมาได้เริ่มดึงออกมาได้
แล้วผ่านไปอีกสักพักหนึ่งครับคุณผู้ชมครับพอตัดต้นไม้ข้างๆออกก็ดึงเจ้างู ตัวนี้ออกมาจน ได้ อ๋อโอ้โฮ
โอ้โห ใช้เวลานานเหมือนกันนะดูสิทุลักทุเลนะ น้องใบตองลองเดาเล่นๆไหม
งูตัวเนี้ยยาวสักเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้กะไม่ถูกมันพันกับเถาวันไปหมดเลย
เออแต่ดึงไป เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหไม่ได้ดึงเถาวันออกมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ยาวอะสี่เมตร น้ำ สี่เมตร

รัมครับ ไปถามพระดีกว่า พระ โอ้ย ใหญ่มาก
ท่านบอกว่าเฮ้ยโยเมยที่ผ่านมานะไก่หมาแล้วก็แมว
หายจากวัดอย่างไร้ร่องรอย หายแบบไร้สาเหตุอยู่

โดนงูเหลือมเหมือบนี่แหละโอ้โห
แล้วพอไปเช็คดูก็เห็นเจ้างูเหลือมตัวนี้

ก็ขอขอบคุณพี่กู้ภัยนะครับที่ช่วยเหลือ
ในการจับเจ้างูตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ที่ที่มันควรจะอยู่ต่อไป
มันไม่ควรมาอยู่ในวัดนะไม่สบายใจจับได้ต้อง

ว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาได้รับการฝึกฝนในการจับงูมาเป็นอย่างดีนะคะ